ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
เสียงคุยครวนหวนมากับลม
ที่สะอื้นฟื้นระทม
คลุยครางครวนพี่หวนคนึง
ถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งรีดเรา
ยิ่งเศร้า ไม่ไหว
ย

ร้อง ได้ครับ

ไม่ยอม

เงิน
ทุกบาทมีค่ามีความหมายค่ะ

เงินทุนไปสู้ชีวิตสองหมื่น

เห็นน้ำตาคุณภรรยาด้วย
กับตัวเงินสองหมื่นที่สามีทำได้
มีความทราบซึ้งใจเหรอคะคุณจูดี้
ค่ะก็ดีใจค่ะที่เขาได้
เพราะอย่างน้อยแบบมันก็ช่วยเหลือครอบครัวได้เยอะนะคะ

อย่างน้อยเขาก็สามารถซื้อที่นอนให้แม่ได้แล้ว
แม่ก็จะได้ไม่ต้องเป็นแผลเยอะขนาดนั้น
ซื้อของอุปกรณ์ที่มันยังขาดอยู่

เพราะฉะนั้นพอเวลาเป็นหนี้ขึ้นมาแล้วมัน

ต้นก็ยังลดลงมันก็ยังเคลื่อนไหว

อันนี้สองหมื่นอะเท่ากับว่าเดือนครึ่ง
พี่ต้องใช้เวลาในการทำงานเดือนครึ่งขับรถเอาตัวโต้ลมเอาหน้าโต้ลม

วันหนึ่งผมวิ่งตกเกือบสามร้อยกิโลครับ
สามร้อยกิโลครับ ครับ วันละนะฮะ
จะมีรับเช็ควังบินบางใหญ่นนบุรี

ผม โอ้โหมอไซค์อะนะ
ขับมา ขับมาเมืองนนท์
เส้นบางบัวทอง ครับ บางบัวทอง
แม้แต่งานด่วนก็ยังมีครับบางประกงครับผม

คือทางบริษัทให้ไปวางบิน
บริษัทนี้เปิดมาดูบริษัทนี้อยู่ที่บางบัวทอง

ที่ไกลสุดก็มีนครปฐม พุทธมณฑล

เพราะผมมีประสบการณ์ในการขับวินมอเตอร์ไซค์มาเนี่ย
พี่คะพี่รู้อันตรายไม่อันตรายก็จริงแต่ว่ามันก็เป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงสูง

เพราะว่าเห็นในภาพชีวิตของคุณสินอนันต์เนี่ย
รถที่ใช้เนี่ยก็เป็นรถเขาเรียกว่ามันเป็นรถเล็ก
เล็กเป็นรถที่ใช้ขี่ในเมืองสักส่วนใหญ่
ทีซีฮะ ร้อยสิบครับ

ก็อยากได้ใหญ่อยากได้ใหญ่กว่านั้นแหละแต่ว่าคันนี้ก็ยังผ่อนอยู่เลย แล้วรถร้อย

พอขี่ต้องไปขี่บนทางไกลเนี่ยบนไฮเวย์เนี่ยซึ่งมันมีรถใหญ่
มัน อันตราย มันดูด เลยนะครับสิบล้อมาทีไม่ฟุบฟุบฟุบฟุบฟุบอย่างนี้เลย

เขาเรียกว่ามันจะดูดเข้าไปเลยนะถ้าวิ่งผ่าน
แล้วรถกำลังมันไม่มีในการที่จะขับแซงหรือขับหนีเนี่ย

มีครั้งหนึ่งยางหน้าแตกครับ
ขับยางล้อแตกประคองรถให้มาอยู่ครับ
ขาต้องประคองไถท้ายข้อเท้า
ขับรถข้ามจังหวัดด้วยรถแค่ร้อย
มันก็ใช้เวลานานมากเพราะมันขี่เร็วไม่ได้
เห็นพี่ทำงานอย่างนี้ต้องถามคนในครอบครัว
สามีเนี่ยเราเคยบ่นเหนื่อยให้เราฟังบ้างไหมคะ?

บางทีก็บ่นปวดหัวไม่สบายบางทีเราสงสารเขา
เพราะว่าเขาทำงานขับรถอยู่ชีวิตอยู่บนท้องถนน
และชีวิตที่อยู่บนท้องถนนเนี่ยมันเหมือนแบบเส้นยาแดงอะ
เราไม่รู้ว่าเขาจะพลาดวันไหน
แล้วเขาต้องรับภาระเยอะแยะหลายอย่างในบ้าน

ที่จะต้องดูแลทุกคนในบ้าน
ก็รักเขามากอะเป็นห่วงเขา เป็นห่วงนะ อันนี้บอกเองนะคะเนี่ยไม่ได้ถามเลยนะคะเนี่ยว่ารักเขา อยากบอกนะเราอยากบอก
ค่ะอยากให้เขามีกำลังใจในการต่อสู้

ให้เขากลับมาแบบปลอดภัยให้มาแบบอย่าได้มีปัญหาอะไรในแต่ละวันที่เขาทำงานนะคะ
ชีวิตเขาสำคัญสำหรับทุกคนในบ้าน
และนี่ก็เป็นโอกาสดีที่พี่มายืนตรงนี้ ครับ
ทำตามเป้าให้ได้พี่นะเอาเงินทุนไปสู้ชีวิต
เผื่อจะได้ออกมอเตอร์ไซคันใหม่ ที่มันแน่นหนากว่าเดิม ครับ
ขับแล้วมีอะไรแบบเซฟเราได้บ้างอะไรได้บ้าง
อะไรก็ยังดีเพื่อครอบครัวแล้วก็ลูกเมียที่รออยู่หลายชีวิตด้วยกันนะพี่นะ

ตัวช่วยยังอยู่ครบถ้วนนะครับยังไม่ได้ใช้เลย
ตั้งเป้าไว้แค่หกเพลงนะเนี่ยตอนนี้

อินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท มาเลยครับ
ฟังอินโทรแล้วขนลุกเลยนะครับเพลงนี้

ฟังครับเคยฟังครับ เคยร้องไหมคะ

ก็คือไม่ได้ร้องจริงจังตั้งใจจะจำเนื้อเพลงเป็นเรื่องเป็นราวอะไรกันอย่างนี้

เพลงนี้ทำให้เราวิตกกังวลไหมคะ

การของเราเนื้อเพลงนิดเดียวไม่ได้เลย

พี่มีจับหน้าอกทุกครั้งเลย
ในนี้มีอะไร

นอกจากมีรูปคุณแม่แล้วนะฮะ

แก่ฤษีนะครับแล้วก็ยังมี
เดี๋ยวนะขออนุญาต
พี่สินอนันต์คือพี่พกมาเฉพาะตอนที่มารายการของเราหรือว่าอยู่กับพี่ตลอด

คืออันนี้คือทั้งหมดเนี่ยคือใส่อยู่แล้วในชีวิตประจำวันว่า
แขวนถึงสามพวงแต่แฟนไม่ยอมเดินด้วยเลย
ทำไมฮะ เขาอายครับผม
นี่คือที่ใส่ประจำวันสาธุ แต่เชื่อไหมพี่อนันต์ ประจำวัน
เนี่ยพระท่านโดดลงตั้งแต่พี่บิดหกสิบแล้วล่ะ
นะ คือนอกจากก่อนจะร้อง
นอกจากจะมีพระเครื่องแล้วต้อง ช่วยตัวเองต้องดูแลตัวเองด้วยต้องอย่าประมาทนะฮะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะที่เราชาวพุทธเราก็นับถือถือว่าเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจ
แต่ว่าตรงนี้อยากให้พี่ใช้สมาธิไปกับเพลงที่ฟังอินโทรไปเมื่อสักครู่นี้
ใช่แล้วฮะตัดสินใจให้ดีนะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับถ้าไม่ไหว
หยุดตอนนี้มีสองหมื่น
ถ้าอยากได้หนึ่งแสนบาทต้องสู้ต่อครับเพราะมันยังแค่เพลงที่สาม
แต่ก็มีสิทธิ์นะครับถ้าเกิดร้องผิดสองหมื่นที่มีอยู่
เหลือครึ่งหนึ่งนะครับเหลือหนึ่งหมื่นบาท

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สาม
มูลค่าสี่หมื่นบาทคุณสินอนันต์ครับ
คุณจะสู้หรือคุณจะหยุด

มั่นคงและหนักแน่นสมเป็นคุณพ่อค่ะ

ยังอยู่ครบทั้งสามแผ่นป้าย
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

หรือไม่ใช้ครับ

นิยมคำว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน

มูลค่าสี่หมื่นบาท

สู้ค่ะ ขอบคุณครับ
หนึ่งปีให้หลังฉันยังจำได้
รับความปราชัยพ่ายแพ้แก่เธอ
วันปีผ่านพ้น เหมือนคนเพ้อเจอ
เปิดตาเผยอมองเธอผ่านไป
หนึ่งปีให้หลังยังฟังใจมัน
เห็นภาพเธอนั้นหลอกหลอนในใจ
ยังจำเตียงนอน เตียงนั้นได้ไหม
ฉันยังจำได้กอดหมอนละเมอ
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
ของขวัญจากใจฉันเคยให้เธอ
ลืมมันแล้วหรือคนซื่อนาเซอ
คนที่ตัวเธอบอกแสนเมตตา
โชคดีมีชัยขอให้ไปดี
ทุกวินาทีเถิดปริศนา
คู่ใหม่ของเธอ มีหน้ามีตา
หนึ่งปีผ่านมาแสนทรมาน เพิ่งได้ฟังชัดนะครับ
คุณสินอนันต์เนี่ยมีเนื้อเสียงคล้ายพี่เป้ามากเลยใช้คุณสายันสัญญานะฮะถ้าแหบอีกนิดนึงนี่เหมือนเลย แล้วก็นำมา
แล้วก็ร้องได้ดีมากนะพี่สินอนันต์ ค่ะถือว่าเป็นคนที่ ผมนับถือท่านมากครับ
ใช่ลูกทุ่งรุ่นรุ่นเรียกว่ารุ่นเก่า รุ่นที่แบบควรค่าแก่การรักษาไว้เนี่ยร้องได้ดีจริง
จะเป็นเรียกว่าเป็นเพลงอมตะแล้วค่ะนะฮะ โอ้แล้วร้องได้สมบูรณ์นะ
อยากให้ร้องให้ได้ถึงสิบเพลง อุ้ยสาธุ ครับสมพรปากครับ
ถ้าเพลงนี้ผ่านไปได้นะครับโดยที่คุณสินอนันต์ร้องไม่ผิดเลยนะฮะ
จะถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากทีเดียว
เพราะจะได้รับสี่หมื่นบาทและผ่านไปสู่เพลงที่สี่ห้า
โดยยังมีตัวช่วยครบยังไม่ได้ใช้เลย
มาเอาใจช่วยคุณสินอนันต์กันนะครับในเพลงนี้นะครับ
เพลงที่สาม มูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณสินอนันต์ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โฆษ์ได้โฆษ์ได้โฆษ์ได้โฆษ์ได้โฆษ์ได้โฆษ์ได้
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณสินอนันต์ ร้อง

ยินดีค่ะยินดี
ร้องได้แบบนี้รับเงินทุนไปสู้ชีวิตแล้ว
เป็นบทเพลงจากศิลปินที่คุณสินอนันต์ชื่นชอบ
ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของเขาเลยนะครับ
สายันสัญญาหนึ่งปีที่ทรมาน

ในชีวิตเราไม่ได้แตะเงินสี่หมื่นมานานเท่าไหร่แล้วคะพี่คะ
นานครับหลายปีครับหลายปีมาก
คือผู้เข้าแข่งขันที่มาแต่ละคนก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันไป

แล้วก็ครอบครัวพี่สินอนันต์เนี่ยมีความต้องการที่อยากจะให้แพมเพิร์ต
ทีนี้ก็เตรียมไว้ให้แล้วเรามอบแพมเพิร์สให้ขออนุญาตมอบแพมเพิร์สให้ นะคะขออนุญาตมอบให้ค่ะ มอบให้ นะฮะ ก็อันนี้ก็เอาใจใส่นะคุณจูดี้นะ
ไม่ได้ซื้อไซส์ใดไซส์หนึ่งนะคะก็ซื้อให้ทั้งไซส์ L แล้วก็ไซส์ M เพราะว่าทราบมาว่าคุณแม่
ฝึกหน่อยไปฝึกหน่อย คุณผู้ชมมาติดตาม
เชียร์นะครับลูกผู้ชายคนนี้นะฮะมาเซเจอร์หัว
แกร่งคนนี้คุณสินอนันต์กันได้ในวันต่อไปในรายการ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทุกวันเสาร์
และวันอาทิตย์เวลาเดียวกันทั้งสองวัน สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
วันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนครับ

แม่ผมเนี่ยพี่สาวน้องสาวพี่ชายน้องชายไปหมดแล้วครับ

ก่อนนอนหรือตื่นนอนเนี่ย

ถ้าสิ้นอายุไขไปซะก็จะหมดเวรหมดกรรม

ผมรู้สึกภูมิใจครับที่ผม
เป็นคนคนหนึ่งที่ผมสามารถ
ทำให้ครอบครัวอยู่รอดมาได้ทุกเท่าทุกวันนี้ครับ
นี่แหละ คิดถึงประคองน้องอยู่ตาพลี คิดถึงปราณีน้องที่ชัยนา